เอาล่ะครับคุณเศรษฐาโสริน
ผู้สื่อข่าวสายโชคลาภของเรามาแล้ว
ด้วยท่านี้ของเขาท่าเป็นประจำนะฮะ
บอกว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาช่วงบริเวณถนนพระรามสองเขตบางขุนเทียน
สังเกตเห็นสารขนาดใหญ่นะครับ
นั่นก็คือสารเจ้าแม่งูจงอาง
หรือว่าแล้วก็ลูกหรือว่าแม่ขวัญ
ที่มีคนไปกราบไหว้ขอพรขอเลขกันจำนวนมากนะครับ
ดังนั้นวันนี้คุณเศรษฐาโสริน
ก็ไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมไป
ที่สารเจ้าแม่งูจงอางแห่งนี้
ไปไหม ถ้าอยากไปไปเลยครับ ไปค่ะ

ศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูกหรือแม่ขวัญ
บนถนนพระรามสองเป็นที่เลื่องลือ

จะเป็นผลสำเร็จกันทั้งนั้น
และใครที่มาแล้วได้พบเห็น
งูที่อยู่ข้างศาลจะมีโชคดีกลับไปทุกราย
ความเชื่อและแรงศรัทธาของผู้ที่มากราบไหว้เจ้าแม่งูจงอางและลูก
ถูกส่งผ่านด้วยเครื่องเส้นไหว้โดยเฉพาะไข่ดิบ
และพวงมาลัยนับร้อยนับพันของผู้ที่มากราบไหว้
เพื่อหวังให้อิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่งูจงอางช่วยดลบันดาลโชคลาภในเรื่องต่างๆ
ไม่เว้นแม้แต่นักเสี่ยงโชคที่หวังพึ่งพาบารมีของเจ้าแม่
ให้ช่วยเปิดทางรับทรัพย์
รูปปั้นพญางูจงอางสวมใส่เครื่องทองประดับ
ดูน่าเกรงขาม ลายล้อมด้วยรูปปั้นงูน้อยใหญ่ เปรียบดั่งบริวาร
จากปากต่อปากของผู้ที่มีความเชื่อและศรัทธาเดินทางมาจากทั่วสารทิศ
เพื่อหวังอิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่ให้ช่วยเรื่องร้ายกลายเป็นดี
คือรู้จัก ศาลเจ้าแม่เนี่ยมาจากรุ่นพี่เขาเคยเล่าให้ฟังว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ก็เลยเอออยากมาก็เลยจริงเป็นคนชอบงูอยู่แล้วไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบ
ตอนนี้ก็มาขอเรื่องการงานการเงินแล้วก็ชีวิตครอบครัว
ขอให้ชีวิตของเราแบบมีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต
ด้วยผู้คนที่ศรัทธาในตัวเจ้าแม่นะคะค่อนข้างเยอะ
เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะคะเพิ่มความศรัทธาในตัวเรา
เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจนะคะในการทำงานของเราต่อไปด้วยค่ะ
ความเป็นมาของศาลแห่งนี้เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน
มีการขยายถนนพระรามสองให้กว้างขึ้น
คนงานได้ทำการขยายถนนมาถึงบริเวณจุดนี้
โดยมีอยู่วันหนึ่งคนงานหลับแล้วฝันว่า
เจ้าแม่งูจงอางขอเวลาเจ็ดวัน
เนื่องจากตอนนี้กำลังท้องแก่เมื่อคลอดลูกแล้วจะย้ายไปที่อื่น
เมื่อคนงานตื่นขึ้นจึงนำเรื่องนี้ไปบอกหัวหน้า
แต่หัวหน้าคนงานได้สั่งให้ทำงานต่อไป
จนกระทั่งคนงานได้ขับรถเกียร์ดินไปทับครอบครัวของเจ้าแม่ตายทั้งหมด
จากนั้นคนงานได้ขับรถกลับบ้านและถอยไปทับครอบครัวของตัวเองตายทั้งหมดเหมือนกัน
จากนั้นตรงบริเวณจุดนี้ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
ชาวบ้านจึงได้ทำพิธีสื่อสารกับเจ้าแม่ว่าจะทำอย่างไรเจ้าแม่ถึงจะหายโกรธแค้น
เจ้าแม่จึงบอกว่าให้สร้างศาลขึ้นมา แล้วจะไม่ทำร้ายผู้คนอีก
และจะช่วยเหลือผู้คนเพื่อบำเพ็ญตนต่อไป
ในแต่ละวันมีคนที่เดินทางมาที่นี่กันอย่างไม่ขาดสายนะครับ
เพื่อที่จะหวังให้เจ้าแม่นั้นได้ช่วยในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
แต่อย่างไรก็ตามนี่ยังถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะครับ
เศรษฐาโสรินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ